มาดูความคืบหน้าเรื่องของเจ้าของร้านขายยาที่ไปกระโดดสะพานข้ามแม่น้ำตาปี
เมื่อคืนวันเสาร์ล่าสุดพบร่างแล้วลอยออกไปอยู่ที่กลางทะเลอ่าวไทย
ห่างจากจุดเกิดเหตุสักประมาณสิบกิโลได้นะครับ
กรณีที่นางสาวสุภาพรศรีภูลอายุ ยี่สิบห้า ปีหรือว่าน้องจิ๊บ
กระโดดสะพานศรีสุราชซึ่งเป็นสะพานข้ามแม่น้ำตาปีสูงมากคุณผู้ชมดูสิ

เหตุเกิดค่ำวันที่แปดกันยายนวันเสาร์ที่ผ่านมา
หลังที่มีการระดมเจ้าหน้าที่ค้นหาร่างของน้องจิ๊บ
ล่าสุดมีการได้รับแจ้งจากชาวประมงว่าพบแล้วครับ
พบร่างลอยอยู่กลางทะเลอ่าวไทยห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณสิบกิโลเมตรนะครับ
ซึ่งก่อนจะพบศพน้องจิ๊บนั้นนายวิชวุฒิจิตโตนะฮะ
เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสุราธานีพร้อมด้วยพระครูปริยัติคุณาวุฒิเจ้าคณะอำเภอเมืองสุราธานีลงพื้นที่ไปที่
ใต้สะพานศรีสุราชติดตามการค้นหาแล้วก็ให้กำลังใจญาติของผู้เสียชีวิตด้วยผู้สูญหายนะครับขณะที่มีการร่วมทำพิธีตามความเชื่อเพื่อให้พบศพพบร่างก็ท่ามกลางความโศกเศร้าของคนในครอบครัว
ขึ้นเรือตรวจการของตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานีออกไปสู่ปากแม่น้ำตาปี
หลังได้มีการรับแจ้งจากชาวประมงว่าไปพบศพผู้เสียชีวิตอยู่ในทะเลนะครับ
คาดว่าจะเป็นผู้สูญหายตามที่เป็นข่าว

แต่ตอนนั้นกระแสน้ำมันเปลี่ยนทิศทางทำให้ต้องใช้เวลานานกว่าสามชั่วโมง
สุดท้ายนี่แหละครับไปพบร่างของน้องจิ๊บนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ในทะเล
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณสิบกิโล

แล้วก็ส่งให้กับแพทย์ธนสูตรศพต่อไปนะครับ
สาเหตุที่ทำไมน้องจิ๊บถึงคิดสั้นตอนนี้ยังไม่ทราบแน่ชัด
โดยนายโสพลศรีภูลพ่อของน้องจิ๊บก็บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุจิ๊บไปเก็บเสื้อผ้าไว้ที่บ้าน
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปจากนั้นติดต่อไม่ได้เลย
พอเข้าไปที่ห้องนอนไปพบจดหมายลาตานของจิ๊บเขียนไว้สองฉบับ
ฉบับแรกเขียนถึงพ่อแม่และน้อง
อีกฉบับทิพย์เขียนไว้ให้กับแฟนนุ่ม
พ่อของจิ๊บบอกว่าเพิ่งรู้จักกับน้องจิ๊บ
พ่อของน้องจิ๊บบอกด้วยว่าเพิ่งจะรู้ว่าที่น้องจิ๊บไปอยู่กับครอบครัวแฟนนุ่มเนี่ย
มีปัญหาเยอะแยะมากมายถูกกดดันหลายเรื่อง
แม่ของฝ่ายชายบอกว่าทั้งสองคนทะเลาะกันหนักมากจนออกจากบ้านไป
ไปฟังเสียงของพ่อของน้องจิ๊บกันหน่อยนะครับ
แม่แม่ของผู้ชายบอกก็ทะเลาะกันแล้วก็ออกจากบ้าน
ออกทั้งคู่เลยแล้วก็หายหายไปเลย

ก็มีจดหมายสองฉบับ

ทุกสิ่งทุกอย่างเขารับผิดชอบ
คือคนนอกพ่อไม่ผิด

ก็จะอยู่ตรงนี้
จนลูกจะมาหา

หลังจากที่ได้อ่านจดหมายของลูกมานะครับ
ทีนี้ข้อมูลของคนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าจิ๊บเนี่ย
จอดรถจักรยานยนต์ที่คาดว่าเพิ่งจะขับมาจาก
ขี่จากบ้านของพ่อที่ตัวเมืองสุราช
หลังจากนำเสื้อผ้านำจดหมายไปไว้แล้วก็
พอจอดปุ๊บจิ๊บก็ลงจากรถไปยืนบริเวณกลางสะพานนะฮะ
ที่ฝั่งขาออกนอกเมืองสุราธานี

บ่ายจนถึงค่ำสุดท้ายกระโดดจากสะพานในช่วงค่ำ
อาจจะเป็นช่วงที่คิดไตรตรองต่างนานา
ขณะนั้นชาวบ้านเห็นว่าพอลงมาแล้วเนี่ย
เห็นคนกำลังดำผุดดำไหว้แล้วก็มีการตะโกนให้เรือประมงไปช่วย
แต่ว่าในช่วงจังหวะหัวค่ำน้ำทะเลมันกลับขึ้นสูงสุด

ร่างของจิ๊บลอยไปตามกระแสน้ำสักประมาณหนึ่งร้อยเมตร
สุดท้ายก็จมหายไปอาจจะหมดแรงพอดี
นะครับ ในส่วนของสะพานศรีสุราชเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสะพานที่สูงที่สุดในภาคใต้
ความสูงจากระดับน้ำช่วงที่เกิดเหตุสักประมาณสามสิบเมตร
สะพานมีความยาว สองจุดห้าหก กิโลเมตร
ถือว่าเป็นสะพานที่อยู่ที่บริเวณปากอ่าวบ้านดอนด้วย
ซึ่งจากตัวสะพานออกไปสักประมาณสามกิโลก็จะถึงทะเลแล้ว

สุดท้ายก็พบร่างของผู้สูญหายเรียบร้อยแล้วนะครับ